ข่าวต่อไปนี้มันก็เกี่ยวกับตำรวจนะ

แล้วก็เอาปืนยิงขึ้นฟ้าสอง สามนัด ครับ
คุณผู้ชมหลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้ว

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีเสียงปืนไหม

ซองที่เอวแล้วก็หยุดรถกลางถนน

คนด่ากันเพียบเลยค่ะ โอ้โหแต่ตำรวจกลางก็ไม่น่าจะทำถึงขนาด
นี้นะมายิงปืนขู่ชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ

ในชุมชนม่วงมณีแถวดอนเมือง

ไปคุยกับคนที่เขาขับรถ

บอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวดอนเมืองได้
ไม่รู้จักใครไม่มีศัตรูย่านนี้ด้วย

เนี่ยนะคะตัวเขาเนี่ยขับรถมาจากที่พัก

ก็เลยชะลอแล้วก็เปิดทางให้ไม่
ว่ามอเตอร์ไซคันนั้นเข้าใจว่ารถยนต์ของเขาไปปาดหน้าหรือเปล่า
เลยมีการขี่มาแล้วก็ชักปืนมา
เหมือนกับจะขู่ยิงขึ้นฟ้าแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมพอทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัส
เขาเอาคลิปแชร์มันกลายเป็นประเด็นค่ะ

ตำรวจสอนอดอนเมืองลงพื้นที่เลย
ไปจุดที่เกิดเหตุไปเจอเป็นปลอกกระสุนเก้ามมสามปลอก
อยู่ห่างกันประมาณสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรนี่แหละค่ะ

ก็เห็นแหละว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาว
ทะเบียนเนี่ยก็เป็นทะเบียนตาโล่
ใส่เสื้อคุมด้านหลังปักราชนาวีด้วย
ทีนี้ เห็นทะเบียนถูกไหม

เอาเลขทะเบียนไปตรวจสอบก่อนเลย
อ้าวปรากฏว่าเป็นเลขทะเบียนที่ใช้กับรถ

เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว

ป้ายตราโล่เนี่ยเป็นป้ายปลอมแต่เอามาติดไว้นะฮะ
แต่ว่าป้ายทะเบียนจริงก็มีนะครับ ใช่ทีนี้พอรู้เรื่องป้ายทะเบียนแล้ว
ก็ต้องตามแกะรอยต่อค่ะจนตอนเย็นเมื่อวานค่ะ
ไปจับกลุ่มตัวคนนี้ได้
ผู้ชายคนนี้คือนายธเนธพลสุขประยูนอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
ไปจับตัวได้ที่เคหะดอนเมือง
แล้วไปเจอนี่ดูสิตอนสภาพจับตัวเขาเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจอเครื่องแบบชุดร้อยตำรวจเอกเนี่ย
คือติดอาร์มกองปราบอะค่ะอีกชุดหนึ่ง
มีวิทยุสื่อสารมีวอลเนี่ยสามเครื่อง
เสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันก่อเหตุ
เยอะเลยเนี่ยเจอเยอะมากเลยนะ

ทีนี้ตำรวจก็นำตัวนายธเนธพลมาสอบสวนนะ

ว่าคนในคลิปนั้นน่ะคือผมนั่นแหละตัวผมจริง
ตำรวจก็ถามว่านี่แล้วเป็นตำรวจเหรอ
นายธเนธพลสายหน้าผมไม่ได้เป็นตำรวจ
ผมแค่ชอบอยากเป็นตำรวจก็เลยไปหาชุดมาใส่

ส่วนมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ของเขาจริง
ป้ายทะเบียนก็อย่างที่บอกไงว่าไม่ใช่
เอาป้ายทะเบียนตาโล่ปลอมมาติดเอง
แล้วเรื่องของการยิงปืนเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยซิ

จริงเราตั้งใจถึงขั้นที่จะทำให้เขาเสียชีวิตไหมเขาเขากลัวค่ะ

ใช่ครับ อืมวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจยิงนะคะ อ๋อคือ

แค่ยิงขู่เฉยแล้วมันได้เหรอคุณสืบสกุล
เออแบบนี้มันก็ไม่ได้มันก็ผิดกฎหมายไงคะ

เพราะว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
แล้วก็เรื่องของพรบวิทยุคมนาคม
ทีนี้เรื่องของเครื่องแบบตำรวจแล้วก็ทะเบียนตาโล่

แล้วก็แน่นอนต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกแน่นะคะ

เขามีอาชีพเป็นแค่รอปภเท่านั้นเองนะ
แต่ว่าอยากจะเป็นตำรวจนะ

เป็นลูกจ้างร้านอาหารด้วยเป็นรอปภด้วย

แต่ว่าเขาคงอยากเป็นตำรวจมานานแล้วนะครับ